สวัสดีครับ ฮะ เป็นล้านเลยเหรอพี่
ไอ้ที่บอกว่าได้ล้านเนี่ยคือยังไงล่ะครับ
ผมได้ทองล้านจากคาราบาวครับ เดี๋ยวเราลองย้อนกันดูหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้น และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณอภิวัตโตพิทักษ์ครับ
ส่งฝามาลุ้นโชคกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง นี่เอง
แล้วไงต่อล่ะครับทีนี้ ว่าอย่าไปปลดหนี้มอเตอร์ไซค์
แล้วก็เอาไปทำอาชีพตามฝันครับ ดี เพราะคาราบาวเขาช่วยพลิกชีวิต
ปลดหนี้ต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทย
อยากพลิกชีวิตโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย
ใช่ ส่งฝาเลย ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
วันนี้มีคำถามจะมาถามเพื่อนๆค่ะว่ากิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วเนี่ยไม่เบื่อ
โอ้ยพูดได้จริงเหรอ อาบน้ำสุนัขอาบน้ำแมวงี้ละมั้ง อาบใช่ไหม
บอาบแมวน้อย อาบ
หมาใหญ่ พูดเองพูดเอง อาบอะไร
นวด อาบอบนวด อ๋อก็อาบ
อาบน้ำไปอบ ผ้าแล้วก็ ไป ไปนวดนวด ตัวเออ แล้ว ก็ไปนวดนวดนวด ตัว ขอบคุณคุณชิสาครับ
อย่างคุณแม่คุณชิสาล่ะ โอ๊ย

วนไปค่ะแต่งหน้าช้อปปิ้งด่าแฟนดูซีรีส์

กรีดเลือดออกมาเป็นสีเขียว

ผมได้เขียนคำว่ารายการตลอดข่าวไว้เลยนะ
ผมสักคำว่าตลอดข่าวไว้ในกระดูกเลยนะ

อยู่เป็นแหละอยู่เป็นกันทั้งสองคนนั่นแหละ
แต่คุณรู้ไหมว่ากิจกรรมอะไรที่ดิฉันทำแล้วไม่เบื่อเลย

ก็มาเป็นพิธีกรคอยลุ้นให้คุณผู้ชมทางบ้านเป็นผู้โชคดี
รวมไปถึงได้ลุ้นทองล้านเป็นประจำทุกเดือน
จนถึงสิ้นปีนี้เราทำกันมาเนี่ยโอ้โหแจกมอเตอร์ไซค์ไปก็ตั้งร้อยคัน
แล้วเราก็แจกต่อไปอีกตั้งร้อยคัน

ข้างหลังเขาสักคำว่าคาราบาวแดงไว้ด้วยเนี่ย ไม่ใช่แค่ข้างหลังนะ
ในหัวใจ เห็นไหมคน
อยู่เป็นคนมันอยู่เป็น
อ้าวแล้วที่พูดมันผิดตรงไหน อะก็ใช่

ใช่ไหมล่ะเพราะว่าใครก็อยากจะเป็นผู้โชคดี
และวันนี้กติกาของเราก็ยังคงเหมือนเดิม
เพียงแค่เขียนบีบส่งเท่านั้นทำให้ถูกกติกานะจ๊ะ
แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

ไป

ทางนี้ นี่ เต็มเลย ผิดทาง แล้ว

ฝาบาวแดงฝาคันโซคูณสองเยอะแยะขนาดนี้ ครับ

งั้นก็อยากจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอย่ารอช้าโกยเลย

นี่ค่ะโกยมาโอ้โหฝานี้รวบรวมมาจากทั่วประเทศนะคะคาราบาวแดงขวดละสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าสิบบาทก็ได้ลุ้นรถมอเตอร์ไซค์ได้ ถูกต้องแล้ววัน
กาลาเบาแดงขวดละ๑๐บาทลุกขวาได้รู้ชาติกว่า๑๐บาทก็ได้รู้รถมอเตอร์ไซค์ได้

หวัดบึงกาฬ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา
ราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปราก